นางสาวกัญจนาศิลปะอาชาก็ยืนยันนะครับว่าจะสานต่องานของนายบรรหารศิลปะอาชา
ผู้ที่เป็นบิดาอย่างดีที่สุดขณะที่บรรยากาศงานพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมศพ
ในวันที่ สาม นี้ก็ยังคงมีบรรดานักการเมือง นักธุรกิจ
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีอย่างเนืองแน่นนะครับ
โดยในวันนี้ก็มีนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
นายสมชายวงสวัสดิ์อดีตนายก รัฐมนตรีพิธีกรครับ
ที่มาพร้อมกับนางเยาวภาวงศวรรค์แล้วก็บรรดาแก่นำของพรรคเพื่อไทย
ซึ่งนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้แสดงความเสียใจต่อคุณหญิงแจ่มใสและครอบครัว
และเข้าไปสวมกอดให้กำลังใจ
ทำให้นางสาวกัญจนาศิลปอาชาบุตรสาวมีน้ำตาคลอตลอดเวลานะครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีนายกรทัพรังสีอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลเอกเลิศรัตน์รัตนวานิช
นายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีลาวและนายหลีบุญค้ำ
เอกอัครราชทูตลาวประจำประเทศไทยพร้อมภริยา
รวมถึงกระทรวงวัฒนธรรมจีนโดยคุณฉินยู่เซิน
ที่ปรึกษาอาวุโสศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศจีน
เดินทางมาวางพวงหลีดและร่วมเคารพศพนายบรรหารด้วย
ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับครอบครัวศิลปอาชา
ก็ได้ทำบุญเลี้ยงพระเพลพระสงฆ์สิบรูป
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนายบรรหาร
โดยนางสาวกัญจนาเปิดใจด้วยน้ำเสียงที่สั่นเคลือ
ถึงการสูญเสียบีดายอมรับว่าเป็นการจากไป

ขณะเดียวกันก็ไม่ติดใจข่าวเรื่องความผิดพลาดเรื่องของการรักษา
เพราะถือว่าทุกฝ่ายพยายามรักษาบิดาอย่างเต็มที่แล้ว

ซึ่งเป็นงานที่พ่อรัก เป็นชีวิตจิตใจของคุณพ่อตลอดตลอดมา
ดิฉันจะสารต่อนะคะสิ่งใดที่พ่อได้สร้างไว้
ดิฉันจะดูแลให้ดีสิ่งใดที่พ่อยังทำไม่เสร็จ
สร้างไม่เสร็จนะคะดิฉันจะสร้างต่อให้เสร็จ
แล้วก็พี่น้องประชาชนดิฉันก็จะไม่ทิ้งนะคะ
วราวุฒิก็จะไม่ทิ้งนะคะคนของคุณพ่อ
ไม่ว่าอยู่ที่ใดดิฉันจะเลี้ยงดูต่อ
ดิฉันจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุดในฐานะลูก
เพื่อคุณพ่อที่ได้จากไปค่ะ
โดยตลอดเวลา สิบสี่ วันที่มีพิธีธรรมและสวดพระอภิษฐรรม
เมื่อครบหนึ่งเดือนก็จะจัดทำบุญใหญ่นะครับที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
และแสดงความอาลัยต่อนายบรรหารด้วยครับ